แต่ทีนี้คุณผู้ชมจะพาไปดูเรื่องเกี่ยวกับหน้ากากอนามัย

มาบอกพี่กัดได้ว่าที่ไหนมันขายราคาถูก

เพราะว่าเธอไปซื้อหน้ากากอนามัยนะ
เสียตังค์ซื้อพอได้มาเสร็จแล้วปั๊บ

คุณผู้ชมเป็นคุณผู้ชมจะกล้าใช้ไหม

มันเป็นยังไงหน้ากากอนามัยห่อนี้
เนี่ย คุณผู้ชมเห็นไหมคะคืออันนั้นเป็นของแถม
แต่ของแถมที่ไม่อยากได้ไข่แมลงสาบคุณสุดสกุล
แล้วมีผงผงอะไรเต็มซองหน้ากากอนามัยไปหมดเลยนะฮะ
คือมันมีพวกไข่แมลงสาบขี้แมลงสาบ

ผู้หญิงคนนึงเนี่ยเธอนำมาโพสต์ลงในโลกโซเชียล
แล้วก็เล่าว่าหาซื้อหน้ากากอนามัย
มันยากนะแต่พอหาซื้อได้เนี่ยดีใจเลย
รอว่าเอ๊ะเมื่อไหร่นะของจะมาถึงฉันสักที
พอของมาแล้วโอ้โหเขาใช้ว่าสินค้าโคตระแย่สุดค่ะ
คือเธอสั่งหน้ากากอนามัยผ่านทางออนไลน์สั่งไปกล่องนึง
ราคาเนี่ยสามร้อยห้าสิบบาทมีค่าส่งอีกเจ็ดสิบบาทก็รวมเป็นสี่ร้อยยี่สิบบาท
ได้รับของมาแล้วปั๊บมันเป็นแบบนี้มีฝุ่นมีไข่แมลงสาป
บางคนบอกว่ามันมีพวกแบบขี้หนูอะไรแบบนี้ด้วยอะ สกปรกอะเนอะ
แล้วทีนี้พอเธอเห็นแบบนี้มันใช้ไม่ได้อยู่แล้ว
หน้ากากอนามัยนี่เราต้องกันสิ่งสกปรกเข้ามาในตัวเราใช่ไหม

จะเอามาปิดกันทั้งฝุ่นกันทั้งไวรัสโคโรนาปรากฏว่าได้เชื้อโรค
จากพวกไข่แมลงสาปนี่แทนฮะ หนักกว่าเดิมไปอีกนะคะ
ทีนี้เธอก็เลยถามไปที่ร้านค้าปรากฏว่าร้านค้าไม่รับผิดชอบ
แล้วก็บอกด้วยนะนี่เอาของที่อื่นมาสวมรอยหาว่าร้านฉันไม่ดีหรือเปล่าเนี่ย
เขาบอกมาแบบนี้แล้วก็บอกว่าหรือเอาของที่อื่นมาแอบอ้าง
ซึ่งเธอบอกว่าโอ้โหห่อนี้ซื้อมาจากร้านของคุณนี่แหละซื้อมาจริง
แต่ท้ายที่สุดฝั่งร้านค้าก็ไม่ยอมรับผิดชอบนะคะ
เธอก็เลยไปแจ้งความแล้วก็โทรไปร้องเรียนสคบสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
ให้ตรวจสอบด้วยทีนี้คุณผู้ชมไอ้เรื่องแบบนี้พอเห็นแล้วก็ขนลุกเหมือนกันนะ
นอกจากเรื่องหน้ากากอนามัยแล้วป้องกันวิธีไหนอีกคุณสืบสกุล
ล้างมือบ่อยๆ เออเราเตือนกันตลอดค่ะ ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูคุณหมอของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ ใช่ฮะ
เขาถอดเสื้อกาวผันตัวมาเป็นนักร้องจำเป็นค่ะ
เป็นนักเต้นด้วยแหละ ใช่แล้วดูสิดูการแต่งตัวของคุณหมอสิคะแหมสีมันเจ็บจี๊ดเหลือเกิน
นี่คือเพลงเชื้อโรคแล้วเห็นไหมชุดแบบนี้สีเหมือนเพลงมะลิงกิงกอง
ใช่ สองนักร้องอะนะ เออ ใช่ก็เลยเนี่ยออกมาเป็นเพลงนี้ไหนขอฟังหน่อยละกันนะคะคุณหมอครับ ต้องยึดถือล้างไม่ล้างมือเชื้อโรคจะเต็มมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงโคโรนาไวรัสทำร่างกายงงแงโนราน้องแนงบนมือของเธอ เชื้อโรคทั้งนั้น ที่มือต้องพบเจอต้องเตือนย้ำตัว
อยู่เสมอ ล้างมือล้างมือบ่อยๆ เริ่มแรกเอาฝ่ามือถูไถแล้วก็พลิกไปถูที่หลังมือ นี่แหละคุณผู้ชม นี่เป็นอาจารย์หมอนะ เป็นระดับอาจารย์เลยค่ะ แต่ก็ตั้งใจมาอัดคลิปแบบนี้ ครับ
แล้วคุณหมอแล้วก็พยาบาลที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เนี่ยนะคะบอกว่าอยากจะชวนทุกคนเนี่ยล้างมือสู้กับโรคระบาด
แล้วก็ใช้เพลงมาลองกองแกงเนี่ยแหละค่ะเป็นเพลงฮิตเลยตอนนี้และเพลงนี้เขาก็เลยชื่อว่าเชื้อโรคมะเร็งกิงกองบนมือเธอ อยากจะ ครับ
เดี๋ยวนี้มีคุณหมอหลายโรงพยาบาลนะเริ่มทำแบบนี้แล้วไปสร้างความสุขให้คนไข้
แล้วก็สอนวิธีการล้างมืออย่าลืมนะฮะเจ็ดวิธีการล้างมือที่เขาแนะนำกันมาที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำนะครับ
ไม่ใช่ว่าล้างแค่นี้แต่เราถูหลังมือด้วยนี่เอามือถูอย่างนี้ด้วยขัดนิ้วกันหน่อยนะฮะ
คือใช้เวลาในการล้างมืออย่างน้อยยี่สิบวินาทีฟอกสบู่ให้สะอาดนะคะ
ล้างถึงข้อมือด้วยนะไม่ใช่แค่มืออย่างเดียวนะครับ